หวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีก่อนนะครับ
เรื่องนี้คู่คดีคู่กรณีก็คือครูปรีชากับหมวดจรูน
แต่ว่าพยานของฝั่งครูปรีชาเนี่ยเยอะเหลือเกิน
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวออกมาทุกวันนะครับ
อย่างล่าสุดวันนี้ในส่วนของในแผนนะฮะ
ในแผนซึ่งเป็นพนักงานขับรถของธนาคารแห่งหนึ่ง

กระทรวงยุติธรรมรับคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีเป็นคดีพิเศษนะฮะกระทรวงยุติธรรมก็ เป็นต้นสังกัดกำกับดูแล กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะครับ ไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
เนื้อหาสาระใจความที่ยื่นหนังสือ
ก็คือบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ไปไล่จับพยานในคดีหวยสามสิบล้าน

หากเปลี่ยนตัวหัวหน้าชุดรวมถึงทีมสืบสวนของกองปราบราม
ก็จะทำให้พยานกล้าเผชิญหน้ามากขึ้น
และในคดีนี้ตำรวจได้ใช้เวลาสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่นานหลายชั่วโมง
รวมถึงมีการกดดันหลายอย่าง
ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ในแผนยังได้กล่าวพาดพิงถึงทนายคนดังคนหนึ่งบอกว่า
ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ส่วนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่นำคลิปในสำนวนมาเปิดเผยต่อสาธารณะ
ตำรวจก็ไม่ดำเนินคดี โดยในแผนอ้างว่า
เพราะเป็นเพื่อนสนิทของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และผู้บังคับการปราบรามจึงถือเป็นการเลือกปฏิบัติ
โดยจะไปยื่นฟ้องผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและและนายอัจฉริยะต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในสัปดาห์หน้าโอ้โหนี่ไปฟ้องหลายที่มากนะ
แผนแล้วก็นางสาวฟ้าก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับปฏิเสธจะให้รายละเอียดของการมายื่นหนังสือ
ก็บอกเพียงว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง
เป็นการเดินหน้าร้องความยุติธรรมตามหน่วยงานต่าง

และขณะนี้ตนก็ยังไม่ได้รับหมายเรียกจากกองปราบราม
ในเรื่องของข้อหาให้การเท็จ
กรณีหมายเรียกข้อหาให้การเท็จ
ในแผนต้องไปพบพนักงานสอบสวนกองปราบ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าในแผนจะไปนะครับ

เพียงว่าขอปรึกษากับทนายความก่อน
ในแผนบอกว่าหมายเรียกที่ตำรวจออกมาเนี่ยมันกระชั้นชิดเกินไป
ช่วงนี้ตนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ต้องไปที่นู่นไปที่นี่นะครับเลยยังไม่ได้รับหมายเรียกนะครับ ส่วนข่าวที่ หมวดจรูนบอกว่าในแผนเคยไปที่บ้านของ
นายแผนยอมรับว่าเคยเดินทางไปบ้านพักของหมวดจรูนจริง
แต่ก็ไปตามหน้าที่ไม่รู้จักกัน
ส่วนกับนางสาวฟ้าเพิ่งรู้จักกัน
ที่ว่าเห็นมาด้วยไปยื่นหนังสือด้วยอะไรด้วยเนี่ย
รู้จักกันไม่ได้ว่าทำเป็นขบวนการอะไรยังไง